ไปต่อที่การซ้อมของทีมบอลหญิงทีมชาติไทยครับ

เพื่อที่จะหวังคว้าโคต้าไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย

เมื่อวานนี้หนึ่งฤทัยสาธองเวียนครับ
หัวหน้าผู้สอนเน้นการฝึกซ้อมไปที่แทคติกเกมลุก

แต่ว่ามีการสลับตำแหน่งนักเตะ

เพื่อสร้างความสัมพันธ์ในทีมระหว่างตัวจริงแล้วก็ตัวสำรอง
ใช้เวลาซ้อมสองชั่วโมงเหมือนเดิม

มีความต้องการจะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายให้ได้อีกครั้งครับ
จากจะมีจีนแล้วก็ยังอยู่ร่วมสายกับจอแดนเจ้าภาพ
แล้วก็ฟิลิปปินส์ซึ่งถือว่าเป็นสายที่ไม่หนักนะครับ
โดยจะลงเล่นเกมแรกพบกับจีนในวันที่ หก เมษายนนี้
รายการนี้จะคัดเอา ห้า ทีมไปบอลโลกที่ฝรั่งเศสในปีหน้า
โดยจะคัดเลือกนะครับห้าทีมก็คือ
จะได้ไปบอลโลกแบบอัตโนมัตินะครับ
ซึ่งครั้งที่แล้วที่เราไปเนี่ยเราก็เป็นทีมดับสามนะครับ
แล้วก็เจอกับทางเวียดนามก่อนจะชนะ
แล้วก็ทำให้ไปบอลโลกสมัยแรกครับ